อุ้ย พี่หนุ่มกัญชัยพี่หนุ่มกัญชัย
กัญชัยคุณผู้ชมค่ะอุ๊ยแบบนี้แหละค่ะ
บอกเลยว่ากระแสมาแรงของการเป็นพิธีกรยุคนี้
ยกให้เขาคนเดียวเลยคุณหนุ่มกัญชัย
แหม่ลีลาการเป็นพิธีกรเนี่ยจัดจ้านกว่าใครเลยนะ
พี่หนุ่มนะคุณผู้ชมเห็นจัดจ้านเห็นฝีปากเก่งแบบนี้นะ
ทำรายการลึกเขาบอกเลยว่ามีเรื่องที่เป็นปมในใจอยู่เหมือนกัน
คืออย่างนี้ค่ะพี่หนุ่มนี้นะคะได้เปิดใจเอาไว้

บอกว่าไม่นานมานี้เจ้าตัวเพิ่งร้องไห้คุณผู้ชม
สาเหตุก็มาจากความเครียดจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่แหละ

ทำงานแล้วก็สัมภาษณ์อยู่กับประเด็นเรื่องเครียดเรื่องแบบนี้เยอะมากเลย
เจอวันเนี่ยใครเจ็บคนนั้นป่วยการช่วยเหลือต่าง
เจ้าตัวเหมือนเป็นคนรับอยู่คนเดียวรับมาเยอะเลย
ซึ่งพี่หนุ่มก็ยอมรับนะคะว่าตัวเองมีการพบจิตแพทย์ด้วย
สภาวะร่างกายตอนนี้คุณหมอบอกพี่หนุ่มว่า
ยังไม่ถึงกับโรคซึมเศร้านะแต่ว่าใกล้เคียงแล้ว
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะดีขึ้นแต่ว่าก่อนหน้านี้พี่หนุ่มบอกนะคะว่า

มีน้องคนหนึ่งเนี่ยส่งข้อความมาหาพี่

พี่เป็นคนเดียวที่ตอบหนู

ถ้าเป็นโรคซึมเศร้ามันจะมีทั้งหมดเก้าข้อ
ถ้าเข้าห้าข้อเนี่ยคือเป็นโรคซึมเศร้า

คือพี่นอนเสร็จปุ๊บตีสองพี่ตื่น

ซึ่งนอกจากความเครียดเรื่องนี้แล้วนะคุณผู้ชม

เป็นโรคกลัวตายหรือว่าโรคแพนิค

แต่ณตอนนั้นพี่หนุ่มก็บอกว่ากลัวจนไม่กล้าออกจากบ้าน
กลัวขนาดว่าทุกอย่างคิดไปหมดเลยว่า
ถ้าทำอย่างนู้นทำอย่างนี้เขาตายแน่เลย

แล้วก็มีอาการมากมายเกิดขึ้นกับร่างกายนะคะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วพี่หนุ่มก็เอาชนะมันได้ด้วยตัวเขาเองค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่หนุ่มมีความสุข
แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม

ก็คือน้องมายูลูกสาวเขานะฮะ
หนุ่มบอกด้วยว่าถ้าเกิดว่ามีน้องมายูตั้งแต่แรก
ชีวิตคงจะมีความสุขมากกว่าที่ผ่านมาด้วยค่ะ
เคยคิดว่าอดีตที่ผ่านมามีความสุขมากแล้ว

แม่งโคตรมีความสุขกว่าที่เคยมีความสุข
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตอบได้เลยว่า
มันคือมายูมันคือความสุขของของของชีวิตพี่จริงๆอะไร อืมนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ
ที่เจอกับเรื่องราวเครียดอะไรต่างนะคะ
คุณผู้ชมค่ะก็เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มด้วยละกันนะคะ
แต่ละคนก็มีอุปสรรคแหละแต่ว่าขอให้ผ่านให้ไปให้ได้แล้วก็แล้วกันนะคะ